คนนี้ไอ้คนนี้แหละไอ้ที่จับกล้องนี้แหละ

มีใช่ไหมล่ะเอาขออีกทีก่อนที่มีไหมนุ๊กกี้ถามจริงมี

มีเรื่องแปลกก็คือพึ่งป่ามาทำรังที่ตรงนี้
ช่วยแล้วกันผู้เชี่ยวชาญมาจัดการกับพึ่งที
งั้นไปดูกันหน่อยดูแล้วกันรังพึ่งใหญ่ขนาดไหน
เบอร์เริ่มเบอร์เทอร์เลย

ใช่ไหมล่ะโดนต่อยเขาให้เลยนะฮะ
ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นแฟลตข้าราชการหลังสารกลางจังหวัดพยาว
มีคนอาศัยอยู่เยอะด้วยนะ
เพราะฉะนั้นนะเขาก็เลยไม่สบายใจ
ขอละกันผู้เชี่ยวชาญมาช่วยจัดการกับพึ่งที
มาเลยครับคนนี้ฮะชื่อนายวัด
ซึ่งเป็นพรานตีพึ่งป่าเข้าปฏิบัติหน้าที่
พึ่งจ๊ะพึ่งจ๋าช่วยออกไปก่อนนะจ๊ะ
เขาก็ไปแบบละมุนละม่อมละเมียดละมัยตามสไตล์ก็คือ
จุดควันก่อนใช้ควันจากอะไร
กากมะพร้าวแห้งนี่แหละจุดให้ควันมันขึ้น

พึ่งแล้ว คุณสุภัสลาคุณหัวเราะอะไร

เปิดเผยให้เห็นว่ารังพึ่งนั้นใหญ่แล้วก็ดูเหลือง

เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมรังพึ่งเป็นอย่างนี้

แล้วเมื่อพี่เขาตัดรังพึ่งออกมายังมีหน้ามากวักมือเรียกนักข่าว
มามามาดูใกล้นี่คู่สีเมืองพยาวนักข่าวไทยรัฐ

พอเห็นว่านักข่าวของเรากำลังถ่ายที่วัดเขาบอกว่ามาสิมามาถ่ายใกล้ๆนี่

นักข่าวพยาวคู่ซีไทยรัฐบอก ไปเถอะไปเถอะ ค่ะ
ใครจะไปก็ไปไม่ใช่เราแล้วล่ะ
ไม่เขาให้เหตุผลว่ามุมวายมันสวยกว่า
ไม่ใครจะไปก็ไป โดนพึ่งต่อยไม่คุ้มแล้วมันลุมต่อยนะเฮ้ย

โอ้โหสุดท้ายสุดท้ายเขาได้รังพึ่งมา

มีอะไรฮะ อู้ใช่ไงน้ำผึ้งนะ แล้วเขาบอกว่าน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งป่าเนี่ย
เหมือนกับว่าเป็นยาอายุวัฒนะกินแล้วอมตะฆ่าก็ไม่ตาย
โอ้โหแล้วอย่าถึงขนาดนั้นเลยเนาะมัน ยังไง

ก็พูดเวอร์ไปหลังผมดูหนังจีนเยอะไปหน่อย
แต่อย่างนี้ละกันเขาบอกว่าเอาไปทำเป็นยาอายุวัฒนะ

ไอ้ตัวน้ำผึ้งหรือว่ารังพึ่งเนี่ยมัน
มีเหมือนเป็นวิตามงวิตามินที่มันเสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วย

มันเป็นชื่อสารมันเป็นชื่อสาร ว่า อ๋อเหรอ

พี่วัดนะผู้เชี่ยวชาญในการไล่พึ่งเขาบอกว่านี่ถ้าหากว่าใครนะบ้านไหนมีพึ่งเข้าไปทำรังภายในบ้าน
บอกเขาแล้วกันถ้าอยู่ใน จังหวัดพะเยาเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้ อา
แต่อย่าไปไล่เองแล้วดูสิสิ่งที่ได้มาเมื่อไล่พึ่งออกไปแล้ว
รังพึ่งที่ชุ่มฉ่ำไปด้วย

มันฉ่ำหวานฉ่ำหวานได้กิน

พี่แล้วตอนเมื่อกี้ที่พี่นั่งแอบอยู่มุมตึก
นี่ไงทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
นี่จากที่นั่งอยู่มุมตึกทำหน้าที่ถ่ายภาพ
สักพักได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นรังพึ่งหวานชำ
เป็นคุณคุณจะกล้าเข้าไปก็ พี่เขาก็ทำถูกแล้ว
เป็นผมผมก็ทำแบบพี่เขา แต่ว่า ยังไงคุณชนะ เออ
น้ำผึ้งที่คุณทานเนี่ยมันอร่อยหวานฉ่ำแบบที่พี่เขาทานให้เราดูไหม
หวานหวานหวานทุกวัน เหรอคะแล้วแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นคุณเนี่ย
ถ้าคุณเห็นพึ่งแบบนี้คุณกล้าไล่พึ่งไหมคุณกล้าไล่ไหมพึ่ง
เฮ้ยคุณพูดอะไร ไล่ ทำไม ทำไม อะ ไปไปอย่างเงี้ย

ชีวิตนี้ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพึ่ง

ก็ให้เขาให้เขาเขาชอบให้เขาอยู่ไปนะคะ